ท่านผู้ชมครับ ถ้าย้อนไปปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะฮะวันนั้นมีข่าวเศร้านะฮะยี่สิบห้าเมษายน
นี่คือภาพที่จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านหลังหนึ่ง
ผูกข้อไม้ข้อมือเจ้าเบ่าเจ้าสาวตอนเช้า
ปรากฏว่าพอผูกข้อไม้ข้อมืออะไรกันเสร็จจะแต่งงานกันนี่แหละนะฮะ
ตกบ่ายเนี่ยเจ้าบ่าวกลับไปที่บ้านตัวเองบ้านไม่ไกลกันเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไปยิงตัวตายอยู่ในห้องนอน ตอนเช้าจากงานแต่ง ค่ะ
ต้องกลายเป็นว่างานนี่เปลี่ยนหมดเลยจากจัดงานแต่งจัดเตรียมไว้เนี่ย
ต้องเปลี่ยนเป็นตอนเย็นตอนค่ำเนี่ยจัดงานศพ
นี่ฮะ โอ้โหเศร้ามาก ยี่สิบห้าเมษายน จำได้ข่าวนี้นะคะ ใช่ ค่ะ
ที่น่าเศร้ากว่านั้นเพราะเจ้าสาวเธอตั้งท้องอยู่
คือเจ้าบ่าวเนี่ยอายุสามสิบสองชื่อนายศักดิ์ชัยตันติศักดิ์ศรีหรือว่ายิ้วนะ
พาพ่อแม่พาครอบครัวเนี่ยไปผูกข้อไม้ข้อมือเจ้าสาวก็คือคุณกิฟต์อายุ ยี่สิบเจ็ด
แต่หลังจากที่ นายศักดิ์ชัยยิงตัวตายไปเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยนะฮะ
คือแน่นอนว่ามันก็เป็นความเศร้านั่นแหละตอนนี้ชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้ว
ในงานชาปนกิจศพฝ่ายเจ้าสาวก็ไปร้องห่มร้องไห้อยู่เพราะว่าตั้งท้องด้วยนี่นะฮะ
ใช้ปืนยิงตัวตายนะครับ นี่ฮะเจ้าสาววันนั้นก็ร้องไห้
ตอนที่เกิดข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าสาวนี่ตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับ
สัปดาห์ตั้งท้องอะสองเดือนอะ นะ เวลามันผ่านมามาถึงวันนี้เนี่ยถามว่า
แล้วมันเป็นข่าวเรื่องนี้กลับขึ้นมาได้อย่างไรอีกนะครับ
คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางญาติฝั่งเจ้าเบ่าโดยเฉพาะพี่ชายบอกว่า
น้องชายเนี่ยคือนายศักดิ์ชัยหรือว่ายิ้วเนี่ย ก็ถูก ต่อว่าอยู่พอสมควร
จากคนที่ไม่เข้าใจ นะประมาณว่าโอ้โห จะอยากแต่งไม่อยากแต่งหรือจะเครียดจะทุกข์ใจอะไรยังไงก็ตามเนี่ย
ทำไมมายิงตัวตายมาทิ้งกันไปแบบนี้แล้วลูกกับเมียที่อยู่ข้างหลังล่ะจะทำยังไง
สุดท้ายวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องขึ้นมานะครับเพราะว่าญาติฝั่งเจ้าเบ่าเนี่ยเขาบอกว่าเขามีหลักฐาน
ว่าเจ้าสาวไม่ได้ตั้งท้อง แล้วไปเอาปัสสาวะ ไปเอาฉี่ของผู้หญิงคนอื่นที่เขาตั้งท้องเนี่ย ไปให้หมอตรวจ
เพื่อจะได้มีผลยืนยันว่าท้องอะไรประมาณอย่างนี้ เขาก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับ เจ้าบ่าวที่เสียชีวิตไป
ว่าเออมันมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่านะเขาถึงต้องยิงตัวตายเขาไม่ได้ยิงตัวตายเพราะไม่อยากแต่ง
เพราะว่าไปพลาดทำผู้หญิงท้องแล้วก็หนีความผิดทิ้งลูกทิ้งเมียไปไม่ใช่อย่างนั้น
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ คือทางฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยเขาบอกเขาก็เครียดกับคำติฉินนินทาของชาวบ้านจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากอะ
หาว่าเจ้าเบ่าเนี่ยไม่รับผิดชอบเมียท้องแล้วก็เนี่ยฆ่าตัวตายหนีไปนะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
คุณจิรายุทธ์ไปที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้คุยกับพี่ชายของฝ่ายเจ้าเบ่า
เจ้าเบ่าก็คือนายศักดิ์ชัยหรือว่ายิ้วอายุสามสิบสองปีที่เสียชีวิตไปแล้ว
พี่ชายของเจ้าเบ่าเนี่ยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เราฟังแบบนี้นะฮะ
อันนี้ฝั่งของพี่ชายเจ้าบ่าวนะ เขาบอกกับเราว่าอย่างนี้ บอกว่าก่อนจะเกิดงานแต่งงานเกิด
ขึ้นระหว่างยิ้วน้องชายของเขากับกิฟต์เจ้าสาวนะ ยิ้วเนี่ย น้องชายเขาเคยคบหากับกิฟต์ตั้งแต่ปลายปี สองพัน
แล้วเลิกกันไปเมื่อสิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
วันที่เลิกกันคือสิบเจ็ดเมษายนแต่ถัดมาวันเดียวสิบแปดเมษายน
กิฟต์มาหายิ้วพร้อมกับโชว์หลักฐานว่าเธอท้อง
วันนั้นกิฟต์เนี่ยถึงขั้นไปร้องไห้อยู่หน้าเทศบาลตะบนอู่ทองอะ
บอกว่าถ้ายิ้วไม่รับผิดชอบนะ เดี๋ยวจะกระโดดสะพานกระโดดน้ำตาย
นี่ฮะ ก็มีการพูดคุยตกลงกันนะครับ
สุดท้ายมันก็คือภาพในวันที่ยี่สิบห้าเมษายน
จัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานกัน ตอนเช้า
แล้วตอนบ่ายยิ้วน้องชาย ไปยิงตัวตายในห้องนอน
ตอนนั้นทุกคนก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาเครียดเรื่องอะไรตอนเช้าก็เห็นยังดีอยู่เลย
ตอนบ่ายบอกกลับบ้านขอไปนอนหน่อยสักพักเอ้ายิงตัวตาย
คือทางครอบครัวตอนนั้นเนี่ยที่ยิ้วฝ่ายเจ้าเบ่าเสียชีวิตไปแล้ว
ครอบครัวฝ่ายเจ้าเบ่าบอกว่าก็เข้าใจนะ
แล้วก็ยินดีที่จะเลี้ยงดูหลานที่อยู่ในท้องของเจ้าสาว
แต่หลังจากเสร็จงานชาปนกิจศพทีนี้เริ่มมีคนมาพูดให้ฟัง
ให้ฝั่งฝ่ายของเจ้าเบ่าเนี่ยฟังประมาณว่า
นี่ฝ่ายเจ้าสาวเขาไม่ได้ท้องนะเขากุเรื่องขึ้นมานะ
เพื่อจะแต่งงานกับยิ้วกับน้องชายของคุณ
เนี่ยก่อนที่จะมีพิธีแต่งงานเกิดขึ้นไม่นานเนี่ย
เจ้าสาวเนี่ยเขาก็เคยโพสต์ความเคลื่อนไหวบนเฟซบุ๊ก
บอกว่าตัวเองตั้งท้องนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะครับความเคลื่อนไหวบนเฟซบุ๊คของฝ่ายเจ้าสาวนะครับ
โพสต์ภาพบนเฟซบุ๊กเป็นสมุดภาพแม่และเด็กนะฮะ
เป็นความเคลื่อนไหวที่เธอโพสต์เอาไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าชัดเจนแล้วนะ
ผลเลือดออกมาแล้วมีชื่อโรงพยาบาลบอกว่าเนี่ย
ฝากผู้ที่เป็นกูรูที่รู้เรื่องคนอื่นเยอะนักสืบเก่งเนี่ย
ขอไปเชิญไปสืบกันต่อเลย แล้วก็ฝากให้หมอเนี่ยไปเย็บหน้ากันด้วย
ประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ แล้วก็มีข้อความอีก
เรื่องคนที่มายุ่งเกี่ยวเรื่องของเขาเลิกยุ่งเกี่ยวกับเขาสักที
ตอนนั้นเนี่ยพี่ชายของยิ้วเจ้าเบ่าบอกว่าก็ไม่ปักใจเชื่อนะ
คนมาบอกว่าเนี่ยฝ่ายเจ้าสาวเขาไม่ได้ท้องหรอกนะ
เขาสร้างเรื่องขึ้นมานะแต่มาจับโป๊ะว่าไม่ได้ท้องจริงเนี่ย
เพราะไปเจอรูปผลอันตราซาวน์ที่กิฟต์ ส่งมาให้เพื่อน ของน้องชาย
คือมันไปเหมือนกับภาพในอินเทอร์เน็ต เนี่ยฮะ คือเราก็ลองดูว่าเอ๊ะมันใช่ไม่ใช่
ก็เลยลองพิมพ์คำว่ารูปอันตราซาวน์แปดสัปดาห์ ค่ะ
นี่ภาพมันเหมือนกันเลย ขึ้นตรงกันเป๊ะเลย
แต่ภาพยังไม่เท่าไหร่ มันก็อาจจะเหมือนกันได้ใช่ไหมมันก็ดูเหมือนกันไปหมดอะ
ภาพเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ฝ่ายของพี่ชายเจ้าบ่าวบอกว่าที่ทำให้จับพิรุษได้ก็คือ
ภาพต้นฉบับมุมล่างขวาเนี่ยมันมีเครื่องหมายเห็นไหมฮะที่เราวงเอาไว้เครื่องหมายอัศเจรี
ภาพของเจ้าสาวก็มี คือถ้ามันจะเหมือนกันมันจะเหมือนกันขนาดนี้เลยหรือ
เรา search จากอินเทอร์เน็ตมันก็มี ของฝ่ายเจ้าสาวก็มีฝ่ายของพี่ชายเจ้าบ่าวเขาลองไป search ดูมันก็มี
พี่ชายเจ้าบ่าวบอกก็เลยไปเค้นถามเจ้าสาว เขาก็ยอมรับตามตรงว่าอ๋อใช่ ภาพก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตจริงๆ
แต่ทำไปเพราะถูกเพื่อนของยิ้วเนี่ยคอยมาถามตลอด หลังจากที่น้องชายหลังจากที่ยิ้วเสียชีวิตนะนะ ค่ะ
เหรอท้องจริงเหรอ ก็เลยตัดความรำคาญไปก๊อปภาพอันตราซาวมาแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของ ดิ้วเนี่ยเขาดู
เนี่ยฮะเรามีคลิปเสียงที่พี่ชายของยิ้วเจ้าบ่าวนะครับมีพ่อแม่ญาติญาติเนี่ยตอนที่ไปถามฝ่ายกิ๊บเจ้าสาวว่าตกลงในคุณท้องจริงหรือ
หนูอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยที่เขาพูดกันเที่ยวเนี่ยที่พูดกันเนี่ยแบบเนี้ย
หนูถามหน่อยวันนี้ใครรับผิดชอบหนูเพิ่งจะไปตรวจมาเนี่ย
เอาแล้วหนูเอาภาพแคปแคปมาจากไหนอะ
เมื่อวานเนี้ยหนูน่ะด่ากับไอเอ็มพี่ฟังหนูนะ

พี่ฟังหนูนะภาพเนี่ยภาพอัลตราซาวน์เนี่ยหนูเอามาจากในเน็ตเพราะหนูด่าไก่เอ็ม
แต่เมื่อวานที่หนูนี่หนูพูดตรงเลยนะหนูไป
แล้วหนูมาโกหกเนี่ยว่าเนี่ยชีฤทธิ์และรูปเนี่ยมันอยู่ในกูเกิ้ล
ไอ้ใช่พี่อันนี้หนูยอมรับเพราะหนูอะด่ากับไอ้นี่ด่ากับไอ้เอ็ม
แต่เนี่ยหนูไปตรวจมาแล้ว แล้วหนูก็ฝากแล้วดูไป

พี่ดู พี่ดู หนูเจาะเรื่องอะไรมาแล้ว พี่โทรเข้าไปหาได้เลย ว่าจริงหรือเปล่า
แค่ถามว่าทำไมหนูต้องมาลอกพวกพี่ไว้เนี่ยจีริสมันอย่างงี้อย่างงี้ แล้วอยาก ให้พวกพี่คิดยังไงว่าหนูอะท้องไม่ท้องวันนั้นพี่ก็พี่เข้าใจปะตอน แรกอะ
ไม่เห็นที่ตรวจ สมุดเนี่ยฝากมาแล้ว ไม่ดูแม่ไม่ดู เพราะว่าแม่ไม่รู้เลยทั้งสิ้น หนูส่งยามาหนูก็บอกยาหมอบูดพี่ก็เลย
หมอบุตรวันนั้นคือวันที่ไปกับผิว

วันนั้นคือไปกับพี่อิ๋วลูกไปด้วยกันสองคนไปฝาก
แล้วหมอบุตรพูดว่ายังไม่ต้องอัลตราซาวด์ยังไม่ต้องฝาก

ไอ้เรื่องนี้พี่ไม่รู้หรอกแต่หนูอ่ะรู้พ้ามาลอกแต่พาทุกพี่คิดอย่างเนี้ยรู้ป่ะ
ตอนนั้นทะเลาะกับเพื่อนของยิ้วที่เธอบอกที่ชื่อเอ็มอะนะ
เรื่องท้องไม่ท้องเธอก็บอกว่าเธอไปฝากคันมาจริงนะ
ฝากคันกับหมอส่องแสงนะเพราะถูกคนคอรหาว่าไม่ได้ท้อง
ทั้งทั้งที่ตอนแรกเนี่ย จูงมือกันไปตอนที่ยิ้วยังอยู่เนี่ย
จะไปฝากท้องกับหมอบุษกรคลินิกแรกแต่ตอนนั้นหมอบอกให้รอก่อน
พี่ชายของกิฟต์ก็ยังยืนยันนะครับว่า ตอนนั้นน่ะ ยังไม่ได้ไปอันตราซาวมาเท่านั้น
ยืนยันกับพี่ชายของกิ๊บว่าท้องอะนะ นอกจากนี้ทางเจ้าสาวนะครับ
ยังโชว์หลักฐานว่าตั้งท้องนะฮะเป็นหลักฐานฝากคันแล้วก็ยาบำรุงคัน
พี่ชายของยิ้วก็เลยพยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์นะครับ
จนกระทั่งคนข้างบ้านเจ้าสาวเนี่ย พี่ชายของเยี่ยวบอกว่า
ออกมายอมรับกับเขานะครับว่า ได้ เอาปัสสาวะนะ
คนข้างบ้านเนี่ยยอมรับว่าปัสสาวะที่เจ้าสาวนำไปตรวจ แล้วตั้งคันเนี่ย
คือปัสสาวะของตัวเธอเอง เป็นคนข้างบ้านเจ้าสาว
มายอมรับกับพี่ชายของยิ้วเจ้าเบ่านะครับ
ปัสสาวะที่กิ๊บเจ้าสาวเอาไปตรวจแล้วพบว่าตั้งท้องเนี่ยคือปัสสาวะของเธอ
เพราะสาวข้างบ้านเขาตั้งท้องอยู่ประมาณสี่เดือนแล้ว
พี่ชายของยิ้วบอกก็เอาไปบอกกับเจ้าสาวอีก
แต่เจ้าสาวก็ยังยืนยันว่าเธอตั้งท้องจริง
บอกว่าไม่ใช่อย่าไปเชื่อเขาอะไรประมาณอย่างนี้
จนกระทั่งวันอาทิตย์ที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
พี่ชายของยิ้วได้พากิฟต์เอางี้ดีกว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยดีกว่า
อันตราซาวหน้าท้องตรวจช่องคลอดกันเลยดีกว่า
ซึ่งผลมันออกมาก็คือไม่ท้อง
แต่ถ้าจะเอาแบบชัวร์สุดเลยเนี่ยมันคือต้องเจาะเลือดไปตรวจนะฮะ
เจ้าสาวก็ตกลงที่จะตรวจแต่การเจาะเลือดไปตรวจเนี่ยต้องรอผลอีก เจ็ดถึงสิบ วัน
แต่ยังไม่ทันถึงวันที่กำหนดผลออกนะครับ
อยู่อยู่เมื่อวานนี้สิบเอ็ดพฤษภาคม พี่ชายของยิ้วเจ้าเบ่าบอกว่า
เจ้าสาวเนี่ยทักมาหาแล้วบอกว่าผลตรวจเลือดออกมาแล้ว
สรุปว่าท้อง แต่ตัวอ่อนมันไม่แข็งแรง
ถ้ายังไงไม่เชื่อก็ไปถามหมอดูนะพี่ชายของยิ้วบอกว่าก็ไม่เชื่อนั่นแหละนะครับ
ไม่เชื่อใจแล้วตั้งแต่เรื่องรูปอันตราซาวน์แล้ว
ก็เลยไปถามหมอที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง
หมอก็เลยให้เจ้าสาวเนี่ยมาร่วมฟังผลด้วยเพราะถือว่าเขาเป็นคนไข้โดยตรง
สุดท้ายหมอยืนยันว่าผลตรวจเลือด ไม่ท้องนะฮะไม่พบว่ามีการตั้งคัน
ซึ่งพี่ชายของยิ้วเจ้าเบ่าเนี่ยเขาบอกว่าเขามีคลิปส่งคลิปเสียงเขายืนยันคุณหมอยืนยันชัดเจน
แต่ว่าอันนี้ไม่สามารถเอามาเปิดเผยอะไรได้มันเป็นเรื่องของหลักฐานทางการแพทย์
แต่พี่ชายของยิ้วเขายืนยันกับเราว่า ไปกับกิ๊บเจ้าสาวหมอยืนยันว่า ไม่พบ การตั้งครรภ์นะครับจากการตรวจเลือด
ส่วนประเด็นนี้เนี่ย มันจะมีส่วนทำให้ยิ้วน้องชายของเขาตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตายหรือไม่
พี่ชายของยิ้วเจ้าบ่าวบอกว่าก็ไม่สามารถตอบได้ มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็ไม่รู้
องชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แต่ หากเจ้าสาวเนี่ยยอมรับว่ากุเรื่องขึ้นมาเนี่ยทีแรกเนี่ยก็คิดว่าอะก็ขอให้มันจบจบกันไปพร้อมกับชีวิตน้องชายนั่นแหละ
แต่ทีนี้เจ้าสาวไม่ยอมรับสักที คือถ้าเจ้าสาวยอมรับว่าโอเคหนูโกหกอะไรก็ว่ากันไปเพื่อตอนนั้นจะบังคับให้ ค่ะ
หรือจะตั้งใจอยากให้เขาแต่งงานด้วยอันนี้ก็ก็จะได้จบจบกันไปแต่เจ้าสาวก็ไม่ยอมรับสักทีแล้วยังไปโพสต์ เฟซบุ๊ก กล่าวหาพี่ชายของยิ้วว่า เนี่ย เป็นคนมากล่าวหาว่าเขาไม่ได้ตั้งท้องก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ชายของยิ้วเนี่ยบอกว่าขอพูดผ่านสื่อหน่อย
คือคนที่ท้องที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านเจ้าสาวคนนี้ ท้องได้ประมาณ สี่ห้า เดือน
เจ้าสาวคนนี้ ไปเอา ฉี่ ของคนนี้มาขอให้เขาบอกว่าไม่ท้องจริง
แต่เขาดื้อดึงจะสร้างเรื่องต่อไป จนต้องไปท้ากันไปตรวจที่โรงพยาบาล
สรุปผลเลือดออกไม่ท้องพี่ไม่มีไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้แท้งไม่ได้อะไรเลยครับ
พี่รู้ไหมว่าเมื่อวานนี้ผมเป็นวันที่ผมนอนหลับกินได้ที่สุดเลย
ที่ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งคันเพราะน้องผมที่จากไปยังไม่รู้
แล้วแม่ผมเองกับเตี้ยผมก็หลับแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยพี่
ผมเพิ่งจะไปบอกรูป รูปที่งานศพไปบอกน้องเมื่อวาน ว่าสิ่งที่พี่ทำมา
ผมเตรียมตรงนี้มานานแล้วพี่แต่ผมไม่อยากเล่าให้ใครฟัง
ไม่งั้นคนสังคมก็จะประนามครอบครัวผมครับพี่
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับสาวท้องเจ้าของปัสสาวะ
ครับที่กิฟต์เอาปัสสาวะของเธอไปตรวจเพื่อที่จะอ้างว่าท้องอะค่ะ
อืมเธอเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ
คือก่อนงานแต่งงานมีคนสนิทของกิฟต์มาขอปัสสาวะเธอไป
ครับ เธอบอกว่าไม่รู้หรอกว่าจะเอาไปทำอะไร
แต่ไม่อยากผิดใจกันเขามาขอก็จำใจให้ไป พอผ่านไปไม่กี่วัน
มาขออีกค่ะมาขออีกรอบครั้งนี้ก็เหมือนเดิม
คือไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไร หลังจากขอรอบที่สอง
มาขออีก เป็นรอบที่สาม แต่รอบเนี้ย นอกจากขอปัสสาวะ
ยังขอผลอันตราซาวด์ด้วยค่ะ แต่เธอบอกไปว่าเธอยังไม่เคยไปอันตราซาวด์ ครับ
แล้วหลังจากเกิดเรื่องว่าเจ้าบ่าวยิงตัวตายเนี่ยนะก็เริ่มมีคนมาพูด
พูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเจ้าสาวไปกุเรื่องว่าท้อง
ก็เลยทำให้รู้ทำให้รู้ถึงจุดประสงค์ที่เจ้าสาวมาขอปัสสาวะเธอไป
สุดท้ายเธอก็เลยไปสารภาพกับพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือพี่ชายเจ้าบ่าวอะค่ะเธอก็เลยไปสารภาพว่าเนี่ย
เจ้าสาวอะกิ๊บอะมาขอปัสสาวะเธอไปตรวจ ครับ
ทีนี้ค่ะพอตรวจสอบวันที่มาขอปัสสาวะไปเนี่ยนะคะ
ครั้งแรกจะเอาไปตรวจแล้วเอาผลไปยืนยันกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตว่าท้อง
ครั้งแรกที่มาขอนะส่วนครั้งที่สองถามว่ากิ๊บมาขอไปทำอะไร
ครั้งที่สองขอเพื่อที่จะเอาไปฝากคันกับคลินิกแห่งหนึ่งในอำเภออูทอง
จะได้รับสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กของสปสชสมุดแบบเมื่อสักครู่นี้
ครับ ส่วนครั้งที่สามทำไมต้องขออีก ครั้งที่สามก็คือขอปัสสาวะและผลอัลตราซาวด์
จะได้ไปยืนยันกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่ไม่เชื่อว่าเจ้าสาวอะท้อง
แต่เธอไม่มีผลอันตราซาวน์ให้ตัวเจ้าสาวตัวกิฟต์ก็เลยไปก๊อปภาพจากอินเทอร์เน็ตมาแทน
แต่ปัสสาวะขอไปสามรอบจริงจริงครับผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าสิ่งที่เธอเล่ามาทั้งหมดคือเรื่องจริงนะคะ
ที่เธอต้องออกมาพูดเพราะเธออยากจะให้ทุกคนรู้ความจริง
มันไม่อยากจะให้เป็นตราบาปกับเธอกับลูกอะค่ะ เธออยากพูดความจริงทุกอย่าง ครับ
ส่วนตัวเธอคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นสาเหตุให้เจ้าบ่าวยิงตัวตายในวันแต่งงานนะคะเพราะว่า วันแต่งงานเนี่ยเห็นสีหน้าเจ้าบ่าว
คือเหมือนกับสีหน้าไม่มีความสุขเลยอะค่ะ
คือตอนนั้นอะไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย ว่าเขาไม่อยากแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่มีใครพูดไม่มีใครบอกถามว่าเราผิดไหมเราผิดคือเราผิดหนักเลย
แต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่ว่ามันเรื่องมันเกิดขึ้นมาปุ๊บ มันก็มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่ผิดที่สุด
เพราะเราเป็นคนให้ของที่ว่ามันเป็นของที่ตั้งต้นไปเลยว่ามันท้องแน่
ครั้งล่าสุดเนี่ย ก็ให้ไปเพื่อ ผู้หญิงเนี่ยเพื่อที่จะเอาสมุดสีชมพูไปยืนยัน
ก็ยังมาโกหกหนูอีกนะ ว่ากลัวมาจากเพื่อนไม่ได้เอามาจากใครเลย
อยากให้เรื่องนี้มันจบเอาไงกันดี
ก็พูดคือถ้าเรื่องนี้มันไม่จบอะ

แล้วฝั่งผู้ชายต้องรับผิดชอบโดยตลอดเลยเหรอ
คือหนูก็กลัวเพราะว่าลูกหนูจะมีบาปติดตัวตั้งแต่ยังไม่ออกเลย
ใช่เพราะมันเป็นมันยังไงมันก็เกี่ยวกับตัวหนูอยู่แล้ว
คือหนูไม่ใช่ว่าเออหนูทิ้งเพื่อนแล้วหนูจะเอาตัวรอดไม่ใช่
คืออันไหนผิดอันไหนถูกเราก็ทำให้มันถูก

ก็คือคุณยิวที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยที่แจ้งเรื่องมายังเราเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้ติดใจนะฮะ
ไม่ได้ติดใจนี่คือเรื่องสาเหตุการตายของน้องชายนะครับ
เพราะว่าก็ทำใจแล้วที่น้องชายยิงตัวตาย
ยังแต่ว่า พอเลิกกับกิ๊บเจ้าสาวได้วันหนึ่งวันรุ่งขึ้นกิ๊บมาพร้อมกับบอกว่าท้อง
เวลาผ่านมาต่อให้จับได้ว่าไม่ได้ท้องจริงถ้ายอมรับ
เขาจะได้หมดความค้างคาใจและน้องชายเขา
จะได้ไม่ต้องถูกคอรหาว่าเอ้าเจ้าเบ่าเนี่ยยิงตัวตายทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งลูกที่อยู่ในท้องกับเมียไว้ลำพัง
สุดท้ายก็อยากจะเปิดเผยความจริงอะค่ะเพราะทุกอย่างมันก็ต้องเอาเรื่องจริงมาคุยกัน
เพราะพยายามไปถามหลายรอบแล้วสุดท้ายคุณกิฟต์ก็ยังยืนยันว่าเธอท้อง
ท่านผู้ชมครับก็ต้องฟังทั้งสองด้านเราก็ไปคุยกับกิ๊บเจ้าสาว
หรือว่าภรรยาของคุณยิ้วเจ้าเบ่าที่คุณยิ้วเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
นี่ฮะ ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยคือเอาให้ชัดกันไปเลยแหละว่าตกลงแล้วยังไงท้องหรือไม่ท้อง
กิฟต์เจ้าสาวเนี่ยวันนี้เธอยืนยันและชี้แจงกับเรานะครับกับไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์
เธอบอกว่าเธอกับยิ้วคบหากันเป็นแฟนกันตั้งแต่ปี๒๕๕
หลังจากนั้นก็ตกลงแต่งงานกันยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนที่จะจัดงานแต่งงานกันเนี่ยผูกข้อไม้ข้อมือกันตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเธอยืนยัน
เธอท้องจริง เธอท้องกับยิ้วจริงๆแต่ นี่คือยี่สิบห้าเมษายนนะฮะ
แต่ก่อนหน้าจะถึงวันนี้สองวันคือยี่สิบสามเมษายนเธอบอกเธอแท้ง
เธอแท้งไปแล้ว นะ ซึ่งยิ้วก็ทราบเรื่องในตอนนั้นยิ้วก็รู้นะ
เราทั้งคู่เนี่ยเสียใจมากแต่ไม่กล้าบอกใครเพราะงานแต่งงานวันงานมันใกล้จะถึงแล้วเหลืออีกแค่สองวัน
ครอบครัวจัดเตรียมเชิญคงเชิญแขกอะไรเรียบร้อยกันหมดแล้วก็ไม่อยากให้งานแต่งงานล่ม
เพราะต้องไปบอก ครอบครัวว่าเออตกลงเนี่ย แท้งอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
จนถึงตอนนี้เธอบอกว่าเธอก็ยังไม่ทราบเหตุผลที่ สามีหรือว่าเจ้าเบ่าของเธอเนี่ย
ตัดสินใจจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย นะ เธอบอกถ้าใครไม่เชื่อเนี่ย
วันที่รดน้ำศพ หรือว่าวันที่ชาปนกิจศพเนี่ย
เธอก็ร้องไห้แทบจะขาดใจ นะฮะ นี่ครับ เธอบอกว่าเธอจะปั้นเรื่องขึ้นมาทำไม
แต่ที่เธอไม่กล้าบอกความจริงกับญาติฝ่ายสามีว่าเธอแท้งลูกไปแล้วเนี่ย
เพราะกลัวว่าญาติฝ่ายสามีจะไม่ยอมรับในตัวเธอ
เพราะก่อนที่จะมาคบหาแล้วก็เป็นแฟนกับยิ้วเธอก็เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
นี่นะฮะแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณยิ้วเขานะ
เพราะคุณยิวเขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้ว แต่คุณกิฟต์เนี่ยเขายืนยันกับเราว่าเธอท้องจริงแต่ก่อนวันแต่งงานสองวันเนี่ยแต่งยี่สิบห้าเมษาแต่ยี่สิบสามเมษาเธอแท้ง ใช่ค่ะ

มันก็เลยเกิดการภาวะแท้งไม่กล้าบอกอะไร ไม่กล้าบอกใคร
เพราะว่ากลัวว่าเขาจะเสียใจด้วยแล้วก็งานมันก็จะมาถึง
เรื่องนี้ทางแฟนหนูเขาก็รู้ดีอยู่แล้ว
ผลเนี่ยมันอยู่ที่กับ คุณหมอทรงกิจ ตามที่ไปตรวจร่างกายตรวจอะไรกันนะคะ

คือว่าคือก่อนหน้านี้ตอนที่ไปตรวจเลือดคือตอนนั้นก็คือ
เมื่อวันที่เก้านั่นคือหนูไม่ได้ไม่มีผลเลือดเป็นพวกแอล
เพราะว่าหนูได้ยุติการตั้งคันไปแล้วก่อนหน้านี้
แต่ ทางนั้นเขาก็นั่นแหละหนูก็ห้ามความคิดใครไม่ได้อะ
หนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูอะ
ใครจะคิดกันยังไงว่ายังไงแล้วสบายใจ
ก็ ก็คงต้อง ปล่อยอะพี่หนูหนูห้ามความคิดใครไม่ได้
ก็เป็นสิ่งที่คุณกิฟต์เจ้าสาวบอกกับเรานะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะชัดเจนว่าตกลงเนี่ยเธอ

แต่ที่พี่ชายคุณยิ้วพยายามถามมาตลอดในช่วงเวลา

แต่ตอนนี้เธอก็ยืนยันแล้วว่าเธอไม่ได้ตั้งท้องแล้ว
แล้วเธอก็แท้งไปตั้งแต่สองวันก่อนงานแต่ง
ค่ะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า
ก็เพื่อความสบายใจก็คือต้องเอาเรื่องจริงมาคุยกัน
มาเปิดเผยข้อมูลความจริงกันแบบนี้นะคะ